ติดตามติดตาม
ปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ โอ้อยู่ไหนวะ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

มันไม่ได้นั่งตรงนี้มาแบบว่าม ดดำตลกอะ
แล้วหาแบบ ขนาดแบบว่า หาแบบควานอะ
ตัวเองเป็นคนที่แม่นกล้องแล้วนะ
มันแบบว่าแล้วก็เปิดไฟด้วยนะ

ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้ไทยรัฐทีวี
แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดสดกันเนี่ยนะฮะ

พี่ลงไอจีตอนเช้าว่าน้ำหนักพี่เก้าสิบสี่กิโล

มันออกได้ยังไงอย่างนี้เธอ มันก็ออกอย่างมัน

ไม่ถ้าสมมุติมันถูกอย่างนี้ทุกงวดอะ มันรวยแล้วนะ ถูกลอตเต นี่คือถูกอะไรเนี่ย
รี่เลยพี่ ถูกหนัก แปดศูนย์ เลขหน้าเลขหน้าแม่เลขหน้า ก็ดู
ที่เป็นปึกอะ กี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดเจ็ดหกนี่ไงแม่เลขหน้า ใบละทั้งหมด สิบใบสิบใบแม่ นั่งถูกกี่ใบ อย่างนี้ใบละเท่าไหร่สิบใบเท่าไหร่อะตัวเองอยากรู้

สี่หมื่นเนอะ สี่หมื่น
ก็โอเคนะถ้าเล่นเกมโชว์ก็ได้สี่หมื่นก็

วันนี้แน่นอนมีการแชร์ภาพกันเกิดขึ้นถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในงวดนี้
อยู่ที่จังหวัดสกลนครเป็นคนแรกที่เราได้รู้กันอยู่แล้ว
เป็นคุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลค่ายกิจศรีวรานะฮะ
ชาวเน็ตเนี่ยแชร์ภาพคุณหมอหนุ่ม
ถูกลอตเตอรี่หมายเลขหนึ่ง
ซึ่งถูกรางวัลรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจำนวนหนึ่งใบ
ก็มีเพื่อนเข้ามาแสดงความยินดี หกล้านใช่ไหมแองจี้ใบหนึ่งหกล้าน หกล้าน
หมออยากปล่อยกู้ไหมอะ อยากใช้ตังค์อยู่
ตอนนี้จะยังเจอคนหนึ่งใบสองใบอยู่
ยังไม่ได้ตรวจไงเดี๋ยวเขากลับบ้านไปตรวจ
ไอ้หวยชุดมันยังมีชุดใหญ่อยู่ไหมชุด

งวดนี้มันมีชุดใหญ่ งวดนี้ งวดสุดท้าย

ถูกค่ะตั้งแต่ปีตั้งแต่ครึ่งปีหลังอันนี้ถือว่าครึ่งปี
เดี๋ยวเขาจะมีการกระบวนการออกใหม่แบบคละ

ก็ไม่มี เก้าสิบล้านจะไม่มีแล้ว รางวัลใหญ่ก็จะไม่เป็น

หกล้านเองเขาว่าเขาจะทำอย่างนั้น

ว่าต้องไปซื้อหลายแผงเพราะมันจะไม่มารวมกันแล้ว

คุณหมอ คุณหมอแผนกอะไรอะ

ไม่รู้ไม่รู้ดูดูดูไม่แหละไม่ใช่

จากจังหวัดสกลนครค่ายกฤษศรีวรา

มากพี่หนูไปเห็นหมอหมอเนี่ย

โรงพยาบาลรัฐพาแม่ไปหาหมอ

ฉันไปซื้อกาแฟเย็นมาให้หมอกินมีนม
หมอก็ไม่ดูวางคงคิดว่าคนงานขุด
ดูเลยนะคุณ แปดโมงอะเธอ สรุปหมอลืมดูแลสุขภาพตัวเอง

เด็กอะ แม่ไม่มีตังค์อะสรุปหมอที่วอร์ดแล้วก็พวกนักเรียนพยาบาล สงสาร
นักเรียนแพทย์ต้องเอาเงินรวมกันแล้วช่วยเด็กเนี่ยเด็กที่โรงพยาบาล

หมอหมอไม่ควรแต่งงานมีครอบครัวเลยนะ

แล้วก็รู้สึกว่าแบบใจใหญ่มาก
สิ่งที่เห็นชัดที่สุดว่าต่างจากเขาคือ
ทำไมน่องเราสั้นไม่รู้
หัวเข่าเขาอยู่ที่ต้นขาเธอ

เขม่าวจนออกซิเจนหมดตัวเลยค่ะ

สามคน หนูนวรัตน์เด็กสุดยืนอย่างนี้

ไม่เป็นแล้วทุกคนก็บอกตำแหน่งตัวเอง
แล้วพี่จิ๊กก็บอกฉันก็ผมสวย

เป็นนางงาม นางออดาร์ไง

แน่นอนเราเข้าสู่หน้าหนาวอากาศเริ่มเย็นขึ้นแต่อยากพูดคำว่าหนาว

ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะหนาวหรือเปล่าบ้านเธอหนาว

หนาวแล้ว เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย สิบหกตอนเช้า

ต้องเอาน้ำใส่ในถังไว้แล้วก็ไปผึ่งแดดไว้

ใช่ธรรมชาติเนาะ ไม่ต้อง

วันนี้อย่างแรกเลยเรารู้ว่ามีการแพร่ระบาดโควิด
ที่เชียงใหม่แล้วก็เชียงราย

อย่าน้อยอย่าน้อย หล่อสิหน้าเหมือนเกาหลีเธอเห็นไหม

โหผัดไทยเอ้ยถ้าฉันพาไปเนี่ยนะ
มีบ้านขายบ้านมีไม่พี่
ต่อให้ยังไงมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ

ก็มีอยู่วันหนึ่งไปกับมะตูมไง

คือแบบไปปุ๊บน่ะต่อให้คุณเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์ดังเขาไม่สน

ต่อให้คุณเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์ดังแค่ไหนคุณก็ไม่สม
ก็คืออยู่ที่ว่าซื้อดิ้งให้เขาเยอะมากน้อย

ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม ผิดไหม ไม่ได้ผิดสิ

แฮริเออร์ไปเด็กว่าพี่ทำไมพี่ขับฟอร์จูเนอร์น้องขับอะไรผมขับพอชครับ ปากสั่น เข้าใจแล้ว เสียใจ
เด็กชอบแล้วนะมันเป็นรถในฝันของ

เย็นขับขเยนเข้าใจแล้วน้องว่าพี่อะเข้าไปเขาถึงไม่แล
เออไม่ถึงไม่ต่อให้คุณดังยังไงคุณอะไรไม่มีสิทธิ
คุณถ้าไม่คิดอะไรนะมันเป็นแผนกหนึ่งของการแบบแบบดูแลจิตใจกันนะพี่
มันคลายคลายความทุกข์ น่ากลัวตรงนี้ทำไมแบบ พบ
จุดเป็นจุดเอาเนี้ยเจอที่พยาวอีกเจอเชียงราย
ก็เพราะนี่ไงเขาถึงบอกว่าจะต้องเริ่ม
มันหลายเหนืออย่างที่เขาบอกว่ามีผู้สัมผัส
วันนี้ เรากลัวกันอย่างเดียวว่ามันจะแพร่ระบาดในประเทศหรือยัง
เราใช้คำนี้ได้กันหรือยังเรายังไม่รู้นะ

มันเดิมมันสามพันกว่ามาตลอดใช่ไหม?
คือวันนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยเขาเข้าไปเก็บตัวอย่าง
ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากับกลุ่มผู้มีความเสี่ยงสูง
หมายถึงว่ากลุ่มผู้สัมผัสแล้วก็มีความเสี่ยงสูงเนี่ย
ถ้านับจริงประมาณเก้าสิบคนครับ
ไปเก้าสิบคนครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สอง
เพราะว่าเราย้อนกลับไป
ไปพบหญิงวัยอายุยี่สิบเก้าปี

กว่านะฮะยี่สิบกว่าทั้งนั้น
ก็ทำมาหากินได้เขาก็ไป

ไปติดเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย

คือตอนแรกไปติดไหนกลุ่มพนักงานบาร์โฮส
เขาเห็นว่าที่พม่าเนี่ย มันมีการแพร่ระบาด
เพื่อนทุกคนเพื่อนเขาในร้านที่เขาไปทำงานอะ
เกิดมีไข้เขาก็เลยกลับมา
ก็คือเอาไงถามว่ากลับทางช่องทางธรรมชาติ
ก็หนีเพราะว่าถ้าสมมุติวันนี้คุณกลับมาหนัก
คุณจะต้องโดนอะไรหนักพอสมควรจะต้องหนึ่งค่ะวีซ่าผ่านค่ะ
เอาถ้าสมมุติพูดตรงไปตรงมาด่านเราจริงคือปิดอยู่

คุณจะไปน้องคายคุณจะข้ามไปเวียงจันทร์ก็ไม่ได้

ปรากฏว่าวันนี้มันเกิดที่กลุ่มพนักงานบาร์โฮส
พนักงานร้านค้าร้านอาหารแล้วก็คนขับรถแกรปคาร์
คือวันนี้ผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นายแพทย์กิติพันธ์ฉลองเนี่ยเขาเปิดเผยอย่างนี้
การค้นหาผู้สัมผัสพบผู้สัมผัสทั้งหมดนะฮะ
จำนวนสามร้อยสิบสองลาย

ไม่ใช่หลักสิบแล้วมันเป็นหลักร้อยแล้ว
ผู้ใกล้ชิดหมายถึงว่าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก่อน
ที่เราได้ยินหลักสิบหลักสิบคือนั่นผู้ใกล้ชิด
ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงอยู่เก้าสิบลาย
ผู้ที่มีความความเสี่ยงต่ำ

ห่วงสองเนี่ยอยู่ร้อยห้าสิบลายนะ
ก็คือยังเป็นหลักร้อยอยู่แล้วก็มีผู้สัมผัสอื่นอื่นเนี่ย

ซึ่งเขาได้รับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองคน
โดยผลตรวจเป็นลบทั้งหมดนะครับ

เราจะได้ยินว่าโควิดกลายพันกลายพันธุ์มันจะต้องมีการตรวจซ้ำ
เพราะว่าอะไรมันมีระยะมันมีระยะเวลาฟักตัวของเชื้อเนี่ย
เพื่อให้ทราบผลที่แม่นยำนะครับ ขนาดเดียวกันวันนี้
สิ่งหนึ่งที่คนติดตามกันมากและมีการพูดถึงกันเยอะพอสมควรคือ
แฟนเพจเฟซบุ๊คของมชหรือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย
เขาได้โพสต์ข้อความระบุว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
ที่ยังมีการเฝ้าระวังผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มหาวิทยาลัยและองค์กรการศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มีความห่วงใยนักศึกษาใหม่และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน
ได้เปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมประเพณีรับน้องขึ้นดอย
เมื่อก่อนจะมีหมาวิ่งไปด้วยใช่ไหม

ในวันที่หกธันวาคมนี้โดยจะมีผู้บริหารมหาวิทยาลัย
แล้วก็นำผู้แทนนักศึกษาใหม่เนี่ยผู้นำนักศึกษาแล้วก็ผู้แทนนักศึกษาเก่าเนี่ย
ก็โอเคละแทนที่จะต้องขึ้นดงขึ้นดอยกัน
ก็จะไปกราบสการะพระบรมธาตุดอยสุเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่นักศึกษา
ผู้แทนจะลดจำนวนลงลด

เขาก็จะนั่งเครื่องบินนั่งเขานั่งเครื่องบิน

จริงเขาก็มีการตรวจกรองเข้าเช็คอินในระบบอินเตอร์เน็ต
เพื่อรองรับเรียบร้อยการสกัดโรคไง
แต่พอมันเป็นเคสใหม่มาอย่างนี้ก็ต้องยกเลิก
แล้วก็ขอแค่ตัวแทนขึ้นไปนามัศกาลข้างบนแทน

คนก็จับตามองที่คุณอนุทินรัฐมนตรีหนู
หรือหมอหนูนะฮะรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวิรากุลเนี่ยนะ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

เพื่อขยายผลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย

ให้มากที่สุดซึ่งเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะว่าความเห็นแก่ตัวของคนเพียงไม่กี่คน

ทั้งที่มีการประกาศห้ามเดินทางเข้าออก
นอกประเทศอยู่ตลอดอยู่แล้ว อยู่ตลอดเวลา
นี่คือสิ่งที่เขาประกาศมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาก็ได้สั่งการให้สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
คณะกรรมการการควบคุมโรค
ทำเรื่องร้องทุกข์ดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้ให้ถึงที่สุด

เรานำเสนอเราจะเปิดบางส่วนที่เราจะเอาทัวร์จีนเข้ามา
วันนี้ถ้ามันกลับมาระบาดอีกรอบเราไม่มีเงินแล้วนะประเทศเรา

ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงข่าวตรวจพบผู้ป่วยอีกหนึ่งคนฮะ

เป็นผู้หญิงชาวไทยที่ไปสถานบันเทิง
ไปปรากฏว่าไปทางฝั่งท่าขี้เหล็ก

เหนือสุดเลยเนี่ยแม่สาย
สายสามเหลี่ยมทองคำก็เป็นช่องทางธรรมชาติหมดถูกต้องไหม
ก็มีการเข้าทางช่องทางธรรมชาติเนี่ย

โดยผู้ป่วยได้รอบเข้ามาประเทศไทยวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน

และแต่ปรากฏว่าเขามีการพักแยกห้องกัน
กับเพื่อนในโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่สาย
ก็ได้สั่งอาหารผ่านระบบออนไลน์มารับประทานกันในห้อง

ต่อมาวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนก็ได้ย้ายที่พักมาอยู่ที่โรงแรม
ในเมืองของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ย
พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ขอรับการตรวจ

ก็ติดเป็นโควิด เป็นโควิด

มันมีการระบาดของโควิดสูงโดยเฉพาะที่อะเมียนมา
เอาง่ายตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นมา ชเวดากองยังไม่กล้าเปิดเลย

การท่องเที่ยวเขาก็แย่เหมือนกันนะ เขาแย่กว่าเราเขาแย่กว่าเราเยอะ
แต่ตอนนี้เอาง่ายคือการแพร่ระบาดของเขาเนี่ยมันมาจากเมืองนึง
แล้วก็แพร่มาตาม พม่าเองเหรอ ต้องเรียกเมียนมาใช่ไหม ตัวเขาเองก็

บังกราเทศเขาติดกับพวกอะไรอย่างนั้นไง อินเดีย อินเดียด้วย
แล้วเชื้อมันก็มาจากตรงนั้นมันก็ค่อยค่อยมา
เขายิ่งคุมยาก ใช่ จริง แล้วไอ้เชื้อกลายพันธุ์นี่แหละที่เรายังไม่รู้แน่ว่ามันตัวไหนตัวไหน
มันเป็นสองอย่าง มันกลายอยู่แล้วพี่มันกลายอยู่แล้ว เออมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนั่นแหละ มันก็อยู่รอด
มันกลายพันธุ์แต่คราวนี้มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งบอกบางทีมันไม่ได้กลายพันธุ์หรอกตอนเนี้ยแต่มันเป็นซากตาย
หนูคันหูเนี่ยหนูคันตรงเนี้ย

ต้องใส่คิดว่าเรา ถ้าเจอคนเยอะๆใส่ซะหน่อยมดดำ
ตอนนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยทางภาคใต้มีอุทธกภัยทุกปี

เกิดขึ้นแล้วที่จังหวัดพัทธลุงนะคะก็เข้าสู่วิกฤตฝนเนี่ยยังตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเนี่ยท่วมบ้านเรือนไปแล้วถึงสิบเอ็ดอำเภอ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบถึงสามหมื่นครัวเรือน
พื้นที่เกษตรสวนยางพาราปาล์มน้ำมันนาข้าวและพืชผัก
ถูกท่วมไปแล้วกว่า แปดหมื่น ไร่
พลตรีกฤษจันทรนิยมผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค สี่
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็จัดรถยนต์ใหญ่เล็กนะฮะ
ทั้งจำนวนสองคันเนี่ยเรือท้องแบนอีกสองลำ
ก็กำลังพลไปสิบสองนายไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะ
ท่วมในพื้นที่หมู่สามหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่
อันนี้คือน้ำลึก มาแล้ว
ทางใต้เนี่ยตอนตอนนี้จะเป็นเดี๋ยวจะไล่ลงไปเรื่อยจนถึงชายแดนเลย
สถานการณ์น้ำท่วมถนนที่อำเภอศรีบรรพฤษ
ที่สี่แยกโพทองศรีบรรพฤษนะคะมีน้ำไหลผ่านถนนไประยะทางกว่า
เมตรสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เซน
รถเล็กเนี่ยไม่สามารถจะสัญจรได้ต้องขึ้นขึ้นเนินอันนั้นนะฮะ
โอ้ยเช่นเดียวกับถนนสายแม่
โทษนะคะขรีเหรออ่านว่าอะไรคะขอโทษนะคะถ้าอ่านผิดอำเภอตะโหมด
น้ำไหลผ่านเป็นช่วงโดยเฉพาะบริเวณแยกโคกทราย
แล้วก็สายที่เป็นโละจังกะนะฮะ
มีน้ำสูงเฉลี่ยที่ห้าสิบเซนติเมตร

ทางเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงก็ฝนตกลงมาอย่างหนัก
เนี่ยน้ำท่วมเรือนจำกลางพัทธลุงเลย
เจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำออกจากเร่งด่วนแล้วก็ตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
อันนี้เด็กจะมีความสุขสุดแหละ

นี่เขาวางกระสอบทรายเป็นแนวกั้นน้ำในเรือนจำนะ
ตอนนี้นักโทษก็ได้รับความเดือดร้อนด้วยระดับน้ำสิบถึงยี่สิบเซน
บริเวณรอบเรือนจำกลางและบ้านพักของเจ้าหน้าที่เนี่ย
บ้านพักเจ้าหน้าที่ตกไปสี่สิบเซน

ซูซู อีซูซูดีเซลเนี่ยจะไม่ไม่ไม่ไม่ดับขนาดอีซูซูสูงแล้วนะพี่นะ
นอกจากนั้นชุมชนต่างในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุง

เจ้าหน้าที่เทศบาลเจ้าหน้าที่ชนประธานพัทธลุง
และเจ้าหน้าที่ ป้องกันภัยพัทธลุง

เพราะว่าเกรงว่าจะเข้าไปท่วมเศรษฐกิจ
เออฉันสงสัยเลยเธอถ้าถ้ารถไฮบริดอะ

พังนะ โอ๊ยไม่ต้องไฮบริดหรอกรถธรรมดาก็พังพี่ นั่นน่ะ เข้าไหมเข้าเนอะ อืมไม่ ไอ้ไอ้

ดีเซลเครื่องดีเซลแต่ไม่ใช่ท่วมนานสิ

เข้าห้องเครื่องอะไรก็ไม่น่าจะมีปัญหา

เมื่อกี้เขียนมาว่าจากชาวหาดใหญ่

ตอนนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะรักษาเนื้อรักษาตัวกันดี
เราจะได้ยินตลอดเลยที่นครราชลงไปจนนราธิวาสเลย

วันที่สองธันวาคมเป็นวันที่เราต้องดู

แต่หมายถึงว่าเขาบอกจะมีดาวพฤหัสย้าย

ย้ายครั้งสุดท้ายของปีตอนที่ไหว้พระราหู

เขาบอกว่าเนี่ยหมอช้างเคยพูดอะไรรู้ป่ะ
คอยดูนะดาวเนี้ยมดดำ
มีนาเมษาดาวตัวเนี้ยอืม
ของเราปิด ล็อกดาวน์กันนะโควิด
เราเจอเชื้อโควิดการแพร่ระบาดของ ปลายกุมภา
คุณไปดูดีสิหมอช้างเขาบอกว่าปรากฏ

มกราคมเนี่ยจะมีการย้ายอีกครั้งหนึ่งของดาว
ไปจนถึงประมาณประมาณสักมีนาเมษาซัมติ๊งไตรมาสแรกของปีหน้า
เขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งเราดูดีนะถ้าสมมุติไอ้สถิติ
ถ้าดาวพระหัสย้ายมันเหมือนมีนาเมษา
โควิดจะกลับมา มันก็กลับมาจริงนะ
เออดีถึงตอนนั้นมะเขือพี่ผัดกินได้แล้ว
แล้วก็พี่ผัดปลูกผักเตรียมไว้บ้างแล้วเหมือนกัน

เพราะว่าที่เชียงใหม่เชียงรายเขากำลังได้แบบ

ทิ้งไว้อะยังครอบคลุมปี ครบไปจะครบอย่างสิยังครอบคลุมอยู่ จนถึงนู่นไงมีนาเมษาปีหน้าไงเพราะเราเริ่มทำกันตั้ง ครอบคลุม หนึ่งปีเหรอ

เขาให้เงินด้วยใกล้แสนนึงเลย
เขาบอกอย่างนี้คือเขามั่นใจเลยว่าเขาเนี่ยดูแลดีมาก ให้ไปเที่ยวเถอะแล้วก็เดี๋ยวตลาดพวกกาดเนี่ย หมายถึงจะไม่มี
จากทุกทีจะเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเริ่มศุกร์ด้วยคือจะแบบมาเที่ยวเถอะ
เขาบอกเขาจะดูแลเขาจะให้ปลอดภัยว่าอย่างนี้นะ
เชียงรายนี่เป็นจุดมุ่งหมายของคนที่คนจะไปเลย
เพราะปีนี้คนเริ่มหันไปแบบเที่ยวเชียงรายเยอะ
เชียงใหม่อีสานตอนนี้คนเพราะว่าเขาบอกว่าอีสานก็หนาว
อีสานเหนือตอนนี้หนาวหมดแต่ก็เชียงรายเชียงใหม่เขาบอกโอกาสอากาศมันเปลี่ยนแปลงได้เยอะ
อันนี้หมอช้างเขาเคยพูดมันจะเหมือนกับตอนมีนาเมษา
ไม่แล้วก็ราศีคุณแม่ก็ต้องระวัง

กัญชัยอยู่ฉันคงไม่ต้องกลัวเยอะอะเธอ ไม่น่าจะกลัวตัวเองก่อนกว่ากว่าพี่หนุ่มนะ

จับทิศทางมดดำจะอยู่หรือไม่อยู่อันนี้

ประกาศไปแล้วว่ายังอยู่เพราะว่าเป็นพระเอกของช่อง

เวลาพี่ไปเป็นคนดูแล้วพี่หนักตบมันไหม
พูดก็เจ็บทั้งแผงอะ นี่ บาริสต้าว่า

เอาไหมคนละครึ่งสักหน่อย
คนละครึ่งหน่อยมาอ่านให้ฟังนะขออนุญาตใส่แว่นนะคะตัวเล็กมาก

เขาบอกว่าแม่ค้าจุเนื้อนะคิดเพิ่มสิบบาท

จากกรณีที่นักศึกษาสาวนะคะได้โพสต์คลิปว่า
แม่ค้าขายจุเนื้อในจังหวัดอุบลราชธานีนะ
เมนูละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแต่ถ้าจ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง
นะคุณผู้ชมต้องช่วยจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มอีกสิบบาท
นี่นะคะใช่ต่อมาแม่ค้าอ้างว่าขอโทษมันเป็นความเข้าใจผิดนะ
แล้วก็กล่าวขอโทษลูกค้าว่าอย่างนั้นแต่ล่าสุดนะคะ
คุณชาญยุทธวันดีค่ะพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี
ได้เรียกแม่ค้าคนนี้มาทำความเข้าใจแล้วก็เปรียบเทียบปรับ
ใช่ต้องแอบถ่ายเนี่ยว่าน้องทำไมจำหน่ายสินค้าเกินราคาป้ายที่ติดเอาไว้ นะ อ่า
แล้วก็ปรับไปพันหนึ่งพี่เหมียว เออส่วนการถอนอ่าออกจากโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะคะ โอ้ย
เพราะทำผิดเงื่อนไขแม่ค้าบอกว่ายินยอมที่จะให้ถอนออกจากโครงการ
ว่าอย่างนี้นะเจ้าหน้าที่ก็ส่งเรื่องให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเนี่ย
เพิกถอนสิทธิ์ออกจาก โครงการนี้นะคะ Inola.
แต่ก็ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงร้านค้าที่ยังไม่ได้กระทำความผิดนะคะ
ให้ระมัดระวังนะอย่าทำผิดแบบนี้เพราะว่าอาจจะถูกถอนออกจากโครงการ
แล้วก็ทำให้ตัวของแม่ค้าเองเนี่ยพี่เหมียวเสียผลประโยชน์ต่างๆนะ
แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นร้านค้าเนี่ยจะมีอัตราโทษหนักกว่าหาบเร่แผงลอยนะ
ใช่ซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการสุ่มตรวจจับผู้ฝ่าฝืนอยู่ตลอดเวลา
คืออย่านึกนะคะว่าไม่ไปแล้วจะเออแบบชิลไม่มีอะไรเขาเขามีการสุ่มอยู่ตลอดนะคะ
แล้วก็คุณพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ย
ขอความร่วมมือประชาชนนะคะว่าให้ปฏิบัติตามเกณฑ์ของโครงการเถอะนะครับ
ฉวยโอกาสขึ้นราคาด้วยนะเพราะว่าไม่อยากทำให้ของเนี่ยสินค้าเนี่ยมีราคาสูงขึ้นนะคะ
เนื่องจากว่ามันเป็นการเอาเปรียบประชาชน แล้วก็อยากให้ประชาชนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมีความสุข
ไม่ต้องมาระแวดระวังกันอ้าวนิดนึงค่ะหากพบพฤติกรรมขึ้นราคาสินค้านะ
หรือมีการจ่ายไม่เป็นธรรมสามารถแจ้งเบาะแสนะคะผู้กระทำผิดได้ที่เบอร์นะคะ
นะ เวลาราชการ หรือ อันนี้ง่ายกว่าไหมที่ธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชนเออ แล้วนี่พับพับอันนี้อะไร อ๋อโอเค
นะทำให้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยเป็นไปอย่างมีความสุขดีกว่า นะอืม จุจุนี่คืออะไรอย่างกับเจ้า เนาะ อะ
จุนี่ก็คือเนื้อดิบเจ้าใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมไม่ถามถามแองจี้ เออนางถามเองตอบเองได้นะ

เคยสั่งของออนไลน์เคยสั่งของออนไลน์แล้วสั่งอย่างได้อย่าง

พี่ได้อะไรพี่เคย พี่แบบว่าสั่งเสื้อตัวยาวได้เสื้อตัวสั้น
พี่ผัดสั่งถังซักผ้าไฟฟ้าได้ถังมาเฉย

คือเล่าไปก็รู้สึกว่า ตัวเอง ไหนเล่าสิ
ไหนเล่ามีเวลาเล่าสองนาที ที่เรา มันเป็นถังฟ้าๆแล้วก็
เราเราจะเห็นในเฟซบุ๊ค ถัง พัดฟ้าที่แบบว่าเวลาที่มันจะรีดน้ำถูกต้องไหมจ้ะอย่างนั้นแหละ
ซักผ้าเช็ดมืออะไรกดกดปุ่มจบง่ายมาเป็นถังฟ้าๆเฉ
เฉยเฉยเลย ไม่มี แล้วปุ่มเปิ่มอะ

แต่ว่าข้อดีข้อที่ไม่เหมือนใครคือถังนี่ยุบหดได้อย่างนี้
แล้วก็ยืดได้อย่างนี้ยืดเหยียดยืดเหยียดแค่นั้นแหละ
เพราะถ้าซักก็ต้องเอามือ ซื้อกี่บาท เอ่อ
จำไม่ได้พันมั้ง พันกว่าบาท
มั้งจำราคา แต่ถังที่เราคาดคือเออเอาผ้าเช็ดมือของแมวอะไรต่างๆเล็ก พันกว่าบาท
ใส่แล้วกดปุ่มจุ๊บเดี๋ยว เสียบปลั๊กต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแหละ
ได้สีฟ้าด้วยมันคือเครื่องซักผ้าขนาดเล็ก
จ้ะแต่ได้เนี่ยได้ถังยุค แล้วคุณทำยังไง
ทำยังไงอะ คุณว่าฉันทำยังไงอะ แล้ว โทรไป
ติดต่อหรือ ปัญหาไม่มี โทรไม่ได้โทรไม่มี หาไม่มี
มันไม่ง่ายพี่เหมียวเราก็จะ จริง
พันกว่าบาทเสียไป ตอนนี้แมวลงไปนอนอะ
ลงไปขดนอนอยู่ แล้วเคยเจออะไรแปลกอีก
เนี่ยอันนี้แย่สุดละ แต่อันนี้ก็มีดราม่าฮะ

เพราะคนเรามันเริ่มไม่ได้ซื้อของตามร้านแล้ว
ทุกวันนี้คนมันเลือกที่จะซื้อของตามออนไลน์

วันนี้ดราม่าสั่งเนื้อ
สั่งเนื้อเราต้องกินเนื้อย่างกันอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ

จากประสบการณ์ของคุณผัดไทยที่สั่งเครื่องใช้ไฟฟ้า

อันนี้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์

มันต้องมันอย่างนี้มันต้องติดเนื้อมันถึงจะอร่อยถูกไหมล่ะ

ล้วนเหมือนสไลด์แบบว่าจะทิ้งหรือเปล่านะฮะ

มันไม่มีเนื้อติดมาเลย ที่เขาก็โทรกลับไปบอกว่าทำแบบนี้มันไม่ได้แม่ค้าจะสั่งอาหารเนี่ยยังสั่งไม่ทันจบก็วางหูด้วยนะเขาก็ไม่พอใจตั้งแต่แรกแล้วทีนี้แม่ค้าก็เข้ามาคอมเมนต์คือเขาลงแบบนี้แม่ค้าเข้ามาคอมเมนต์เลยอะ เมนว่าต้องขอโทษลูกค้าด้วย เมนว่าอะไรพี่เหมียว
ร้านเราเน้นขายเนื้อติดมัน

ถ้าไม่พอใจก็ไปหากินร้านอื่น

ถ้าวันหลังมากินที่ร้านจะเอาเงินเก้าสิบบาทคืน
แล้วแถมเนื้อย่างด้วยหนึ่งถุงจะได้คุ้ม

ไม่ใช่มาขอโทษจบแล้วไล่ไปกินร้านอื่น

ไม่ต้องการเงินคืนและไม่ต้องการของแถม

ชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่าราคานี้ก็สมราคานะ
เพราะตอนนี้เนื้อมันกิโลกรัมละสามร้อยบาท
และทางเจ้าของร้านก็บอกแล้วว่าเนื้อในตลาดไม่สวย
อยากกินเนื้อสวยดีแนะนำไปกินที่ภัตตาคาร
ส่วนอีกด้านก็มองว่าการเอามันมาย่างแบบนี้
มันก็ไม่ต่างเอาเศษเนื้อมาย่าง
มาให้ลูกค้ากินมันเป็นราคาเศษเนื้อ
แต่นี่มัน มันเลยนะ เขาบอกว่าถ้าเป็นเศษเนื้อราคาไม่ถึงสองร้อย
แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อมันก็แบบน่าจะไม่
ไม่อันนี้มันมันเลยมันกินไม่ได้
ทีนี้หากรู้ว่าร้านไม่มีเนื้อสวยก็ไม่ควรจะเอามาขาย
เราก็ไม่รู้ปกติในหน้าร้านเขารูปเขาเป็นไง
ปิดเมนูนี้ไปก่อนเรารู้กับใจเนาะว่าตอนนี้

ไม่กินมันกินแต่มันอย่างนี้กินไม่ลงหรอก

มัน อันนี้มันเป็นมัน ไม่ใช่เหรอแต่ก็คือ มันเลี่ยน ต้องติดเนื้อนะ

ไม่มี ไหนอะตรงไหนอะ มันมีเนื้อมานิดหน่อยนี่ไง
มดดำ มดดำ มดดำ มันเป็นมันล้วนเลยเหรอ
เนี่ยมันกินไม่ได้มันมันเอียนอะ

เออมันเนื้อมันต้องติดมันถึงจะอร่อย

ไม่ได้ไม่ได้เออเออเออ

เอาเหรอเราอาจจะเคยสั่งมากิน
อันนี้ขายออนไลน์ด้วยเขามีชื่อเสียงทางเรื่องเนื้อติดมัน
ใช้บริการผ่านแก๊ปแพนดงแพนด้าอะไร
คือเนื้อย่างถ้าไม่มีมันไม่อร่อยหรอก

แต่ฉันน่ะร้องไห้ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอะมันก็ยัง ไม่แต่แม่ค้าเขาบอกแล้วว่าคงเขายุ่งแหละ
ก็แต่คืออาจจะเป็นการขอโทษที่ไม่ถูกอกถูกใจ

แต่นางก็ไปอยู่งานศพอยู่อาจจะแบบมีเรื่องอันนี้คิดแบบว่าไม่ได้คิดโลกสวยนะ

นางก็คงจะแบบว่า คนจะตายอะเพราะนางไปอยู่งานศพที่ไหนอะ อ่า
ไม่แต่ เฉือนแต่มันอย่างนี้มันก็ตอนทำ ไม่ได้ คิว ซี แต่ว่าลูกจ้างทำ
ลูกจ้างทำหรือเปล่า ไม่ได้ คิว ซี ไม่ได้ดู ลูกจ้างทำแล้วไม่ได้ คิว ซี

มันกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์เป็นจำนวนมากครับ
ลิฟต์แห่งเนี้ยเขามีการตั้งตั้งหิ้งพระเอาไว้พร้อมระบุว่า
ภาพจากแฟนรายการท่านหนึ่งส่งมา
ถ้าคุณเข้าไปในลิฟต์แล้วมีหิ้งพระอย่างนี้ในลิฟต์
ออกสิคะ ดิฉัน ออกสิคะจะจริงจัง ไป ไหมอะนะ เนี่ยอัน นี้คือในลิฟต์
ในลิฟต์ดูทันสมัยเป็นสีเงินเงินเป็นอะไรหมดแต่ปรากฏว่ามีโต๊ะหมู่บูชาห้อยอยู่แบบเนี้ย
มันแปลว่าอะไรฮะ ติดได้ยังไงก่อน ติดได้ติดได้แต่ว่าทำไมต้องมีอะ
แล้วข้างบนเป็นยันด้วยแกดูถูกข้างบนเป็นยันด้วย
หลายคนเนี่ยถึงกับประชดว่าเฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วคงขึ้นลิฟต์ได้อย่างสบายใจ
เพิ่มความอบอุ่นใจในการเวลาขึ้นลิฟต์ในช่วงเวลากลางคืนบางคนบอกโอ้โห
ฉันยอมเดินดีกว่าไม่ขึ้นโดยเด็ดขาดยอมเดินขึ้นบันไดแทนดีกว่า
แค่เห็นก็สัมผัสได้ถึงความหลอน
อย่างไรก็ตามมีคนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับลิฟต์ดังกล่าวเนี่ย
อาจเป็นภาพจากประเทศเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่ไทยนะ
ที่เมียนมาร์เพราะดูแล้วลักษณะจะเป็นของพม่าหมดเลย
ถึงเจดี คุณดูรูปเมื่อกี้นี้ ไม่ดอกก็เป็นนี่ไงเป็นใบชนะ มีชเวดากองไม่ใช่ของของไทยอยู่แล้ว ดูรูปอีกทีที่เป็น
อันนั้นเขาเป็นใบชนะเป็นดอกที่เขาไหว้พระพม่า
เขาบอกไม่น่าจะใช่เมืองไทยนะสังเกตจากดอกไม้ที่ใช้
แล้วก็รูปเจดีชเวดากอง สีขาวเนี่ยมันดอกที่ลอยลอยไว้
ดอกที่ร้อยอ๋อ เขาก็บอกไม่ใช่ในเมืองไทยแน่นอน
นี่ แต่ไม่น่าเอาไปติดหรอกมันไม่ใช่ที่เข้าลิฟต์แล้วไม่ต้องไปไหว้พระ
เธอเป็นคนไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเธอไม่เจอ ไปโบสถ์ไปอะไร ไม่เจอหรอก

แต่หนูเชื่อว่าถ้าเกิดพี่พศไปผีชอบหลอก
เพราะทุกวันนี้คนยังหลอกนางเยอะเลย
ใครพจน์หลอกเขาหรือเขาหลอกพจน์
ล่าสุดตอนนั้นไงที่เด็กโทรมาขอเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ไง

ไม่ก็แบบว่าไปเคยไปอยู่ครั้งนี้ที่กัมพูชามั้ง

วันนี้ฉันจะไปอบซาวน่าซะหน่อยไง
ปล่อยผมไปอบซาวหน้าตกกลางคืน

ตกกลางคืนเจอลำอย่างนี้เลยค่ะ
ลำเหมือนที่เราเคยเห็นที่วัดนครวัดนครธมอะ
ในโรงแรม เหม็นเลย แล้วเจอกันทั้งทีมงานเอออับสอนอับเสริญเนี่ย
ค่อยเจอแต่อีกอันหนึ่งอะไปไปที่โรงแรมอะไร
ขาจองปรากฏว่าไปนอนต่างจังหวัดอุดรปรากฏเลขาก็จองอ๋อต้องนอนโรงแรมนี้ครับ
เพราะอะไรเจออีตั้มทำไมเธอจะต้องนอนโรงแรมนี้ไม่นอนโรงแรมเซ็นทรัลโรงแรมดารา
มันใกล้ที่เที่ยวครับมันจะมีผู้ชายเยอะอะฉันก็ตามโอ้โห ตก ตามเลย
น้อยตั๊กน้อยตั๊กไปด้วยเนาะผีทุกห้องเจอทุกห้อง เป็นยังไงอะเจอ
กินเกินไงวะ ทุกคนเจอหมดวิ่งไปวิ่งมาวิ่งผ่านนะตั๊กเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏเช้ามาปุ๊บ ไม่เจอ แล้วก็แบบถามเนี่ยทุกคนก็นั่งตัวถามว่าทำไม แล้วเธอ
ทำไม รถรถตู้ขึ้นรถตู้ปุ๊บเราก็ไม่มีรถนะทำไม
ทำไมโรงแรมนี้ก็จะอ้าวพี่ไม่รู้หรอกครับโรงแรมนี้เป็นโรงพยาบาลเก่า
ใครมาเขาก็เจอทุกคนแหละครับใครไม่เจอสิแปลกแสดงว่าฉันแปลกแล้ว
ก็แปลว่ามดดำจิตแข็ง ไม่แข็งมัน ไม่ก็ไม่สื่อ สื่อไม่มีไม่มี
เครื่องเครื่องรับ มีของดีแล้ว คุณแม่เขาก็จะหลับเร็วไง อ๋อดี
มีบุญ เป็นคนป๊อกง่าย เพราะคุณเพราะคุณแม่ทำคนงานเต็มคนทำงานเต็มที่
หยอดน้ำมันกัญชา พกอะไรไหมไม่มีไม่พกอะไรเลยไม่ หยอดเอง
เพราะมันไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ผู้ชายหมดอีกหมดอะ จริง
ไอ้ไข่ยังหาย ไอ้ไข่มันไม่ก็ตัวเก็บไว้สัก
ก็ตัวคุณแม่ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว จริง หาอีบ้า
เชิญเอาหมด เอ้ยมดดำเอ้ย
ไหม ปิดเบรกไหมปิดเบรกก่อน
โอเค เออฉันอยากรู้เรื่องนี้มาก
ใครคือนุ่มโฉมงามกับเจ้าหญิงอสูรที่จะเลิกลา
ใครวะ เจมอยเจมอยเจมอยเขาลง

ดาสมาใหม่เหรอคุณแม่ว่าเขาเห็นไหม

มาเลย มาเลย มาเลย คนนี้ว่า
ตอนนั้นก็เป็นคุณนวรัฐเขาเป็น ผมจะดีผมจะงามผมจะเงา
ใช่ตอนนี้ก็เป็นออเดอร์เอ็กซ์ตราแฮร์โทนิกและแชม
นี่ไงจะลองเลือกฝึกกินวีกิฟต์บ้างนะเนี่ย
เขาบอกจะทำให้แบบว่าสาวขึ้น
เออมันช่วยเรื่องเลือดลมอะไรทั้งหมดเนี่ย
อันนี้เรื่องจริง อันนี้มันเกี่ยวกับเลือดลม

มีเรื่องมาให้ชาวเน็ตได้สืบกันอีกแล้ว
นะฮะหลังจากแฟนเพจเฟซบุ๊คเจ๊มอยร้อย

คู่รักต่างคั่วหวานเกินเบอร์
แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะห่างกันแล้วนะ
ซึ่งคู่นี้เปรียบเหมือนโฉมงามกับเจ้าหญิงอสูร

ใจร้าย แต่ถ้าในเรื่องคือเจ้าชายอสูรนะ

เพราะผู้ชายหน้าตาดีหน้าหวาน

จนเคยโดนด่าว่าไม่เหมาะสมกัน

ว่านี่แฟนฉันไปไหนมาไหนก็เชิดหวานกันจนเป็นกระแส

ทั้งคู่เริ่มระหองระแหงคบกันไป

จะปังกลับไม่ดีขึ้น
ฮีก็มุ่งแต่เที่ยวลำพังเดินสายทัวร์หา

ผู้ก็บ่ายเบี่ยง
ถามคำตอบคำเหมือนโลกนี้ไม่มีเธอ

งานนี้ชาวเน็ตก็เลยมาบอกใบ้

ชอบการส่งไปของมดดำมาก
ว่าโอ้โห แล้วมันจริงเงยหน้าขึ้นมาเจอ เอาตรงๆนะคุณแม่ หนูอยู่วงการมานานเนี่ย สิบปีอะได้ หนูก็ไม่เคยหนูพี่ๆแต่ละคนหน้าตาดีหมด นั่นนั่นนั่น
ไม่เห็นมีใครเป็นอสูรเลยอะ
เอาถ้าหน้าตาไม่ดีมาเป็นดาราได้ไงถูกไหมคะ มึงโตขนาดไปให้รถเฉี่ยวเล่นแถววิภาวดี

แองจี้เชื่อแล้วว่าอยู่วงการมานาน
จริงนี่แหละคือตัวของการสอนวงการบันเทิง

เหมือนกับคนเราเวลาที่ไม่สบายต่อสายน้ำเกลือเนี่ยแองนี่แบบว่าเนอะ
คุณแม่เอาจริง การที่จะมาเป็นดาราได้มันก็ต้องมีความสวยงามต้องมีคาริสม่าถูกไหมคะ อันนี้ต่อข่าว

Character แล้วกันความสวยงามกูยังไม่มีเลยฉันจะมี character อะ โอ้คุณแม่ก็เกิดมาได้ไง

ไฮโซบ้านนอกไม่กินแต่ไข่เจียวไม่กินอย่างอื่นหนูจำได้

เอาหน้าบัตรนาวก่อนเอายังไงหน้าบัตรนาวคือใครลาล่าลูลูเหรอ

ใช่เหรอ เอาก็เขามีข่าวเลิกกัน ถ้าคบกับพี่เจเจต

ลาล่าเหรอ ลาล่าเหรอ เขาเพิ่งมีข่าว
คนเขาง้อกันเรื่องแต่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องแฟน

ต้องถามเลยแม่ลาล่าถึงเวลาถาม

คือหลังล่าสุดก็ช่วงนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่

ถ่ายรูปด้วยกันมีภาพชุดว่ายนงว่ายน้ำนะ

นางยอมผอมเพื่อผู้ชายสุดฤทธิ์

เล็กเจษดา ไม่ใช่นักร้อง นักร้องไงฮะ นักร้องไง อ๋อเป็นนายแบบนายแบบ ใช่ ในแบบ แบบด้วย

ใช่เหรอคุณแม่ ใช่นี่ไงฉันกำลัง เล็กเจษฎาสิไม่ใช่เล็กคาราบาว

พี่ลาล่าก็สวย สวยทั้งคู่ นางสวย

อะก็เป็นแนวน่ารักเนอะ
นางมีแฟนแล้วนางสวยขึ้นจริงต้องยอมรับเนี่ย
คนนี้คนนี้ลูลูหรือลาล่า ลาล่าเนาะ ลาล่า นี่ไงลาล่า

ตั้งแต่ตั้งแต่นาทีที่สี่สิบ

แองจี้แองจี้ แองจี้ ใครนะ

ลูลูเนี่ยที่ชอบพูดภาษาเพื่อนบ้าน อ่า

เจอแล้วไม่ลบไม่ลบไม่ลบนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่ ไหนสิ

แต่ล่าสุดเขามาโพสต์แล้วนะว่าขอห่างกันสักพักนะ

ไม่แต่นางผอมลงแต่ช่วงนี้นางนี่อ๋อนี่ไงนางก็มาออกรายการ

อยู่นี่

คือความสวยงามความหล่ออะไรตัดสิน
มันอยู่ที่ รสนิยม ถูกไหมแม่ ไม่ได้หรอกเขาถูกใจอุ้ย เออลงอย่างนี้นะ ถูกไหม

งจี้ ผัดไทยน้ำตารื้

คนจีนที่ไหนอีกอะ เดี๋ยวก่อนที่กูเราดู เขาก็ยัง เขาก็ยังถ่ายด้วยกันอยู่นะ เยอะ ถ้า ตี เออ แต่ถ้าแนวตีตี

หมอเดียวกัน นี่ดู

เขาล่าสุดนะคะเมื่อเช้าเขาโพสต์ภาพตัวเอง
ย้อนวันวาน สมัยพีคน้ำหนักเขาก็คือเกือบร้อยกิโล
เกือบร้อยหนูอยู่ด้วยวันหนึ่งชวนกันกิน
ไปเลยแคปชั่นเขา เก้าสิบสี่ โลพี่ก็ผ่านมาแล้วนะ
งานนี้ชาวเน็ตเห็นถึงเข้ามา คอมเมนต์กันแบบรัว
อันนี้เหมือนมิคบรมูธเหมือนกันนะ
ไม่เคยน้ำหนักสองคนของหนูเคยขึ้นไปแปดสิบห้าโลแปดสิบหกโล
หนุ่มตอนนั้นเก้าสิบแต่หนุ่มเป็นคนสูง ใช่

เขาบอกเขาห่างจากเขาห่างจากโบมานานแล้วเขาไม่เคยไปเลย

เหรอเธอเธอเธอจิตใจเธอเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ

ต้องโทรไปถามหมอหนุ่มรัศภูมิคลินิกนะ

ต้องโทรไปถามหมอหนุ่มแล้ว

คุณแม่มดดำบอกแล้วนะคะว่าคุณวุ้นเส้นมีแฟนแล้ว

เขาสวย ไอ้วุ้น
ไอ้วุ้นเป็นผู้ว่าจ้างฉันแล้วนะทุกวันนี้
ใช้เซวาเลยได้ได้แฟนเหรอแม่ สวยจริงนะนาง

งั้นแสดงคุณแม่เป็นคนแรกสิที่ทำลายทฤษฎีนี้

เออจริง

ละครละครเรื่องนี้นะคะเราเล่นมารยา
ก็เรตติ้งสูงมาตลอดตอนจบก็พีคสูงสุด

จะเป็นละครที่กวาดเรตติ้งแล้วเป็นไปตามคาด
ล่าสุดก็ร้อนแรงนะครับพุ่งไปถึง ห้าจุดสาม เอ่อ ห้าจุดสาม

อันดับที่แบบทำเรตติ้งตลอดเวมแล้วหนังด้วย
ดูในดูย้อนหลังร้อยกว่าล้านวิว

ร้อยห้าสิบล้านไปแล้วเป็นนางเอกร้อยล้านแล้ว

ขอบคุณที่รับชมค่ะ